คุณผู้ชมครับมาดูญาติฆ่ากันเองบ้าง
หลานเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องของแนวเขตที่ดิน
กับทางด้านของน้าสาวแล้วก็ป้าสะพ้าย
ไม่ให้เขาขับรถผ่านระหว่างที่ขับไปในพื้นที่
แล้วบอกว่าน้าสาวกับป้าสะพ้าย
ชอบเอาเรื่องของเขาไปนินทาให้อับอาย
ล่าสุดเอาปืนไปยิงน้าสาวกับป้าสะพ้ายตายคาที่
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ปมจริงแล้ว

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ เย็นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ตำรวจภูธรเหนือคลองจังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันมีผู้เสียชีวิตถึงสองศพถูกฆ่าตายภายในบ้านพักบ้านห้วยยุงตกตำบลห้วยยุงศพแรกเป็นศพนางจินตนาแคล้วรบวัยห้าสิบเก้าปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่สะบักนอนตายคาประตูบ้านเล็กที่

พบร่างนางจู่เตียงแคล้วรบวัยหกสิบหกปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้ากลางแสกหน้า
จึงรวบรวมหลักฐานทำสำนวน
คดีนี้ตำรวจไม่ต้องเหนื่อยตามจับคนร้าย
เพราะหลังก่อเหตุนายเดชาเพชรกุลวัยสามสิบแปดปี
เป็นหลานชายเดินทางเข้ามอบตัวพร้อมปืนลูกซองออโต้ห้านัดพูดมรณะ

เดชายอมเปิดปากรับสารภาพ
อ้างว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินกับนางจินตนาที่ไม่ยอมให้ขับรถผ่าน
และไม่ชอบหน้าทั้งสองคนที่มีศักดิ์เป็นน้าสาวกับป้าสะพ้าย
ชอบเอาเรื่องของตนไปนินทาเสียหาย
วันเกิดเหตุไปถามหาความกับนางจินตนากลับโดนพูดด่าใส่
จึงลุกแก่อารมณ์ลากปืนมายิง
ผมจะไม่โตเย่ซึ่งเขาลินตาตลอดลินตาครับ
ไม่ใช่ธุระแต่วันนี้มันไม่ไหวเนี่ย คือเราได้ยินว่า
เขานินทาเรา นินทาเหลืองเลยนินทาเหลืองเลยขึ้นมา ตลอด

มันก็ลินตาเติ้นนี่ผมว่าเติ้นทุกวันว่ากับผมก็ต้นแบบมันผมมาเฉยมันแล้ว ผมก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นว่าแต่ว่ามันไม่ตันแล้ว เราใคร
เคยมาบอกเราว่าเขานินทา ได้ยิน เราก็เลยไปถามว่านินทาเราใจ
ธัญรัฐเบิกนาวัยสี่สิบเจ็ดปีลูกสาวของนางจูเตียงให้การ
บอกความจริงแล้วเดชามีปัญหากับนางจินตนามากกว่า
เพราะบ้านอยู่ติดกันแต่กับแม่ตนเชื่อว่าเดชาเข้าใจไปเองว่าร่วมนินทาด้วย

ส่วนปัญหาที่ดินที่ผู้ต้องหาอ้างว่าญาติไม่ให้ขับรถผ่านนั้นไม่เป็นความจริง

ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่อยากให้มีการประกันตัวเพราะกลัวเดชาจะก่อเหตุซ้ำ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาถึงแม้จะพบว่าเดชาเคยมีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิต
แต่การกระทำครั้งนี้ถือเป็นการลงมือที่มีสติ
จึงเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อไป
ปิดฉากเรื่องร้ายในเครือญาติลงที่ความตายกับคุกตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน